เรื่องของการกำหนดพื้นที่ความปลอดภัยนะครับ
ความไม่สงบเกิดขึ้นในช่วงหลายวันที่ผ่านมา
ว่าเป็นการตอบโต้ของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่
กลับไปประมวลภาพเหตุการณ์พร้อมกันจากรายงานครับ เช้าของวันที่สองมีนาคมเกิดเหตุคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้ปืนสงครามกราดยิงใส่รถของนายสมชายทองจันทร์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านศรีพินโยหมู่หกตำบลโคกสตออำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสขณะกำลังขับรถไปส่งลูกๆและเด็กในหมู่บ้าน
ทำให้นายสมชายและครอบครัวเสียชีวิตทันทีรวมสี่คน หนึ่งในนั้นคือลูกชายอายุเพียงแปดขวบ นอกจากนี้ยังมีเด็กหญิงได้รับบาดเจ็บอีกสองคน
ต่อมาในคืนวันเดียวกันคนร้ายไม่ต่ำกว่าหกคน
ก่อเหตุจ่อยิงทหารหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ยี่สิบห้า
เสียชีวิตสามนายในตลาดนัดอำเภอมายอ
และยังมีชาวบ้านถูกลุกหลงบาดเจ็บหนึ่งคน

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถูกมองว่าเป็นการตอบโต้

เพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งนำโดยพลเอกอักษราเกิดผล

ที่เพิ่งบรรลุข้อตกลงเรื่องการสร้างพื้นที่ปลอดภัย

และความรุนแรงในพื้นที่ที่เกิดขึ้นมานานกว่า สิบสาม ปี
โดยจะมีการเสนอพื้นที่ที่กำหนดเป็นพื้นที่ปลอดภัย

คือหนึ่งอำเภอในจังหวัดปัตตานี

และอีกสองอำเภอในจังหวัดนราธิวาส

ได้มีการเพิ่มการรักษาความปลอดภัย
เพื่อป้องกันการก่อเหตุซ้ำรอย
นายสิทธิชัยศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส
ประชุมวางมาตรการในการรักษาความปลอดภัยเป้าหมายอ่อนแอ
ในพื้นที่ต่างทั้ง สิบสาม อำเภอ
โดยเน้นการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญ
สถานที่และเป้าหมายอ่อนแอ

และแก้ไขข้อบกพร่องให้เข้ากับสถานการณ์
เพื่อป้องกันผู้ก่อเหตุความไม่สงบ

แฝงตัวก่อเหตุรุนแรงขึ้นมาซ้ำอีก

เสียชีวิตพร้อมครอบครัวสี่ศพนั้น

พบว่ากลุ่มคนร้ายที่ร่วมก่อเหตุในครั้งนี้
มีทั้งที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านจุดเกิดเหตุรวมอยู่ด้วย
และบางส่วนจากพื้นที่อำเภอรามันจังหวัดยะลา
และอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาส
ขณะที่พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบก
ได้ประชุมร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาที่กองพลฐานราบที่ สิบห้า อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
โดยเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีได้มีความห่วงใย
และกำชับเรื่องการช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งคดีของคนร้ายที่ยิงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและครอบครัวเสียชีวิตนั้น
พบว่าปืนที่ใช้ในการก่อเหตุเคยถูกนำไปใช้ก่อเหตุในพื้นที่หลายคดี
พร้อมย้ำว่าเหตุความไม่สงบในพื้นที่ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ไม่ได้มีสาเหตุมาจากการพูดคุยสันติภาพ
ไม่ใช่นะครับจริงแล้วเนี่ยการก่อเหตุที่เกิดขึ้น มันอาจจะไม่ได้สาเหตุมาจากการพูดคุย เพียงแต่ว่าเป็นจังหวะเวลา ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมองอยู่แล้วว่า ตรงไหนที่เป็นโอกาสที่เขาทำได้และเราหละหลวม
เขาก็พร้อมจะก่อเหตุนั้นจะไปเชื่อมโยงกับการพูดคุยเนี่ยก็คงคงไม่ใช่โดยตรงนะครับ
ชาการทหารบกยังกล่าวว่าการกำหนดพื้นที่ปลอดภัยในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่มีการเสนอในที่ประชุมพูดคุยสันติสุขนั้น
ยังไม่สามารถสรุปพื้นที่ได้
โดยต้องรอคณะทำงานสรุปในรายละเอียดอีกครั้ง
หากมีความชัดเจนก็จะดำเนินการได้ทันที
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน